ตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะข้างที่เราโดนเสาทับอย่างเดียวกลับกลายเป็นว่าสองข้างเราไม่สามารถ มีแรงได้เลย ทำอะไรได้เลย
คือผมผ่าตัดมาแล้วฟื้นมานี่ มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ครับครับซีกเลยครับ ทั้งแขนทั้งขาเหรอคะแขน

ถ้าต้องใช้เงินสามหมื่นจริงในสภาวะอย่างเรา
มันไกลเกินฝันไหมที่จะเอาเหล็กออก
ไกลครับ เยอะเลยครับ
เพลงหลังจากนี้จะร้องเพื่อพี่ชายค่ะ

รักกัน หรือ
เพียงแค่ฉันรักเธอ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
แล้ววันนี้เวลาของเราก็มาแล้วนะครับ
เวลาของการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
เวลาของความห่วงใยนะครับ
พี่น้องทั่วประเทศนะครับที่เป็นนักสู้ชีวิต
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
สู้ที่ไหนเราไม่รู้แต่สู้ที่นี่นะครับ
แค่ร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นเองนะครับ
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ละชีวิตแต่ละครอบครัวที่สมัครกันเข้ามาได้รับเลือกเข้ามานะครับ

ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วก็อุบัติเหตุที่ทำให้ชีวิตบางทีก็เป็นครอบครัวที่อยู่ดีกินดีกันมาก่อน
ก็อันมีต้องมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง
ถึงขั้นบางทีต้องหยุดการเรียนออกมาช่วยครอบครัวทำงานก็มี
เหมือนครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ครอบครัวที่เคยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเสียคุณพ่อ ชีวิตก็ลำบากแล้ว
พี่ชายทั้งสองคนก็มีปัญหาสุขภาพ
ก็เลยทำให้น้องเล็กสุดซึ่งเป็นน้องสาวจะต้องออกจากโรงเรียน
เพื่อมาค้ำจุนครอบครัวไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไอรดา นามสกุลนินดำ ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่จังหวัดประจวบ
คีรีขันธ์ที่บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่าค่ะ

มีแม่ มีหนู มีพี่ชายสองคน แล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคนค่ะ
แม่ชื่อสวัยค่ะอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
ตอนนี้โรคประจำตัวของแกก็คือ
มีนิ้วในถุงน้ำดีมีโรคหอบความดันโลหิตสูง

ที่น่าห่วงที่สุดก็คือนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ
หมอเขาบอกว่ามันอักเสบต้องไปผ่าตัดค่ะ

ไอเป็นคนนิสัยดีจ้ะห่วงแม่ห่วงพี่น้องทุกคน
เขาไม่ยอมมีครอบครัวเขาอยากดูแลแม่ก่อน

ถ้ามีครอบครัวก็ทางบ้านก็ยังลำบากกันอีก

พ่อเขาเสียไปสิบสามปีแล้ว
คนที่สองคือพี่ชายคนโตของหนูค่ะชื่อน้อยค่ะ

แล้วก็แกหูตึงหูไม่ได้ยินแล้วค่ะ
หูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ ปอดอุดตัน
ไปทุกวันทุกคืนต้องไปพ่นยาที่โรงพยาบาล

รักน้องมากดูแลดีมากดูแลพี่ก็จะดีมากเพราะว่าให้บีบให้นวดอะไรก็ทำให้ได้
คนที่สามชื่อเล่นชื่อโก้ค่ะ

อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะพี่โก้แขนหักค่ะ
เพราะเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ
ล้มลงบนฟุตบาทค่ะบนถนนนะคะ

ช่วยเหลือครอบครัวเป็นเสาหลัก

หมอบอกว่าให้เอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วครับ

แต่เนื่องจากไม่มีกำลังเงิน

ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยคือปวดหมดเลยทั้งตัว

พี่หนูใส่เหล็กมาสิบปีแล้วค่ะ
จริงมันกำหนดเอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วค่ะ

หนูอยากหาเงินเพื่อไปเอาเหล็กออกให้พี่ชายค่ะ
อีกคนนึงเป็นหลานชายค่ะ

เป็นลูกของพี่ชายที่ติดอยู่เรือนจำอะค่ะ
เนื่องจากพ่อแม่ของน้องเขาแยกทางกันค่ะ
ก็เลยให้หลานมาอยู่กับพวกหนู
น้องก็เป็นเด็กไม่ดื้อ

อยากเห็นน้องได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
ทุกวันนี้หนูมีอาชีพรับจ้างทำเห็ดค่ะ
หนูได้เงินวันละสองร้อยบาทค่ะ
นอกจากนี้หนูยังปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ

ได้ครั้งหนึ่งประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ

แต่แม่กับที่บ้านไม่เคยรู้ค่ะ

แม้แต่แกเป็นไข้หวัดอะค่ะ
แกไอแบบนี้หนูยังรู้สึกใจไม่ดี
เพราะสำหรับหนูตอนนี้มีแค่แม่กับพี่ชายค่ะ

หนูอยากให้แม่ได้รู้จักคำว่าสบายบ้างค่ะ

ตอนนี้หนูแบบมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
หนูก็จะพยายามให้เต็มที่
เพื่อจะได้เอาเงินไปจุนเจือที่ครอบครัว

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องไอร้อง

ก็ใครที่เชียร์น้องเขาไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะกลับมานะครับ
ช่วยกันเชียร์น้องไอคนนี้กันต่อนะครับ
วันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองสำหรับบนเวที
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตที่เธอจะมาสู้ต่อไปนะครับ

จะขอสู้งานเพื่อความสุขสบายของครอบครัวครับ

ก็ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ

เพราะว่าปกติก็ทำเพื่อครอบครัวอยู่แล้ว

ครั้งที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ก็กว่าจะได้คุยกันเนี่ย
ก็เสียน้ำตาไปหลายหยดเลยค่ะมีห่วงอยู่หลายห่วง

ไปแล้วหนึ่งห่วงนั่นก็คือ คุณแม่จะต้องไปผ่าแล้วเราไม่มีสตางค์

แต่ว่าครั้งที่แล้วที่มาแข่งกันในรายการของเรา
ไอมีทุนไปสู้ชีวิตแล้วสองหมื่นบาท

ปลดล็อกตรงนั้นแล้วในความเป็นห่วงของคุณแม่
ที่เฝ้าดูคุณแม่ทรมานด้วยการปวดท้อง

รู้สึกดีแค่ไหนที่สามารถปลดแอบตรงนี้ได้แล้วค่ะไอ
หนูรู้สึกดีมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูทำทำให้แม่ได้แล้วค่ะ
หนูสามารถมายืนตรงนี้มาทำเพื่อความฝันของครอบครัว
เพื่อความฝันของหนูเอง
หนูได้มาร้องเพลงแล้วหนูได้นำเงินที่หนูร้องเพลง
เพื่อเอาตังค์ไปให้แม่ผ่าตัดค่ะ

ได้บอกไหมว่าอดทนนะแม่เดี๋ยวหนูจะหาตังค์มารักษาแม่

บอกทุกครั้งบอกทุกวันที่เห็นแม่ปวด

ได้แล้วได้แล้วสำหรับเงินที่จะเอาให้คุณแม่ไปผ่าตัดจะได้หายกันสักที

ก็หนูรักแม่นะ จริงๆหนูก็รักทุกคนที่บ้าน ตอนนี้หนูก็ มายืนตรงนี้แล้วหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด เพื่อจะเอาเงินไปรักษาแม่ รักษาพี่ไปใช้หนี้เขา ทุกอย่างมันต้องดีขึ้น
เป้าหมายแรกสำเร็จแล้วคุณป่า

แม่นี่คือดวงใจคือความรัก
งั้นเป้าหมายต่อไป จากที่คุณแม่แล้วเป้าหมายต่อไปคือรักษาแขนพี่โก้

พี่โก้นี่คือต้องใช้ค่ารักษาเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทค่ะ
สามหมื่นกว่าบาทเงินเยอะเนอะ
โก้ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยหลังจากที่คุณพ่อเสียพี่โก้เองก็คือเสาหลักของบ้าน

เป็นคนหารายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว

ก็ทำก่อสร้างครับรับเหมา ทาสีมั่งแล้วก็ ทั่วไปครับทำบ้านทำอะไรพวกนี้ครับ

โก้เครียดไหมจากคนที่เคยทำงานได้

กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะข้างที่เราโดนเสาทับอย่างเดียว
กลับกลายเป็นว่าสองข้างเราไม่สามารถ

ช่วงแรกที่ที่พอรู้ตัวว่าเราสมรรถภาพเรามันเสื่อมถอยอย่างนี้เราเศร้าใจไหม

คือไม่รู้จะเอาเงินจากไหนครับ
ปลอบใจกันยังไงบ้างที่บ้าน
ก็คุยแต่เรื่องตลกอะครับคือไม่คุยเรื่องเครียด

แล้วไอ้ข้างที่ที่ไม่ได้โดนแต่ว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมาเนี่ย

อันนี้ถาวรนะครับก็คือตอนแรกไปทำกายภาพบำบัด
ถ้าไม่ทำก็มันจะยกไม่ได้เลยครับ
คือผมผ่าตัดมาแล้วฟื้นมานี่มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับ

ก็ไปทำกายภาพอยู่สองเดือนครับ
เดินหมอก็ดึงมั่งแล้วก็เขาเอาแบบคล้ายไฟฟ้าครับมา ช็อต

โก้ค่ะถ้าต้องใช้เงินสามหมื่นจริงในสภาวะอย่างเรา
มันไกลเกินฝันไหมที่จะเอาเหล็กออก
ไกลครับ เยอะเลยครับ
น้องสาวคนเล็กคนดีของพี่โก้
เขาทำให้แม่เรียบร้อยแล้วในส่วนของการผ่าตัด
หมายในการร้องเพลงรอบนี้จะเป็นของพี่โก้

ความเจ็บปวดในเหล็กที่มันหมดอายุสักทีที่อยู่ในแขนเรา

ก็สู้ครับให้สู้นะคนดีสู้
ไอเดินไปกอดกันกับพี่ทีหนึ่ง

สู้ไหม

สู้ลูก
จากน้องสาวนะคุณผู้ชม
จากน้องคนเล็กนะฮะของพี่ทั้งสาม

วันนี้เรามาเริ่มกันนะครับ ที่เพลงที่สามนะครับเพลงนี้ สี่หมื่น บาทเยอะทีเดียว สำหรับครอบครัวของไอ นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะครับอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

ครับ
ไอคะ เพลงนี้เป็นยังไงบ้าง

ก็ประมาณสักสามสี่เดือนได้แล้วค่ะ

ตอนนี้มีสิทธิ์ได้หลายอย่างนะครับน้องไอจะสามารถหยุดก็ได้หยุดก็รับสองหมื่นนะครับ

เพราะฉะนั้นตอบมาเลยครับว่าฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สาม มูลค่าสี่หมื่นบาท
ไอครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

วันนี้ดูมี มีพลังมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย ค่ะ
ใช้ความมั่นใจใช้พลังตรงนั้นพุ่งไปข้างหน้า

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ

นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ
เมื่อเหงาก็เจอมาพลำมาเพลอแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช้

คิดความเหงา จากหัวใจ อยู่ให้เขามาต่อ
ยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิพี่เสื้อบินได้
แต่ดอกไม้ได้แค่
หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกษร
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ